นักการทูตที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาปฏิบัติภารกิจในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ
ก็ผมเชื่อว่าก็คงจะมีมาเป็นระยะระยะโดยที่อาจจะไม่ได้มีจำนวนมากนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็การเข้ามานั้นจะต้องเข้ามาภายใต้กรอบอ่า
กฎระเบียบที่เราวางไว้ ซึ่งกฎระเบียบนั้นเป็นไปตามมาตรการของสบค.
หรือว่าพูดถึงเรื่องเอกสิทธิ์ความคุ้มกันนะฮะ
นักการทูตจะต้องเคารพแล้วก็ปฏิบัติตาม
ระเบียบและกฎหมายของประเทศเจ้าบ้านด้วยนะฮะหรือประเทศผู้รับด้วย
ซึ่งในกรณีนี้ก็หมายถึงว่าเขาจะต้องปฏิบัติตาม มาตรการที่สบคได้ออกมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้กลับมาคุยกันอีกครั้งเรื่องของมาตรการที่จะใช้กับกลุ่มที่
ถ้าจะใช้คำให้เหมาะก็คือกลุ่มที่มีวิธีปฏิบัติแตกต่างออกไปจากคนทั่วไปนะคะ
สิบเอ็ด กลุ่มหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ระยองแล้วก็ที่กรุงเทพนะคะ
ส่วนใหญ่น้ำหนักจะไปอยู่ที่ระยองซะเป็นส่วนใหญ่เวลาพูดถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าจริงแล้วที่กรุงเทพเองเนี่ยนะคะก็ เหมือนคนจะไม่ได้พูดถึงเยอะเท่ากับระยองนะคะ
แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์กึ่งจะคล้ายเดิมซ้ำขึ้นที่สุขุมวิทยี่สิบ
ก็เลยถูกทวงถามถึงตกลงแล้วที่ออกมารับปากกัน
ตกลงแล้วที่ออกมาบอกว่าตกลงแล้วที่ออกออกมาพูดว่าจะไม่

ถ้าอธิบายเบื้องต้นก็คือว่าอยู่ในระหว่างช่วงเปลี่ยนผ่าน
อันนี้เป็นคำที่ใช้กันตลอดทั้งวันหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ

เพราะว่าวันนี้มีการประชุมกันสำหรับชุดเฉพาะกิจของสบคนะคะ
อธิบดีเชิดเกียรติอัฐากรค่ะอธิบดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
อธิบดีคะวันนี้เนี่ยนะคะตกลงแล้ววิธีปฏิบัติเนี่ยจะเริ่มต้นเปลี่ยนไปจากเดิม
หลังจากเกิดเหตุการณ์ระยองกรุงเทพแล้วก็มาซ้ำที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
จะเริ่มต้นใช้วิธีปฏิบัติใหม่เมื่อไหร่ค
เราอยู่ระหว่างการพิจารณาทบทวนอยู่นะครับจากที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นแล้ว
หลังจากที่มีการคุยกันในวันนี้คงจะได้มีการนำเข้าในที่ประชุมสบคใหญ่
ในวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งท่านนายกเป็นประธาน
ตรงจุดนั้นน่าจะเป็นจุดที่น่าจะชัดเจนนะครับในเรื่องแนวปฏิบัติครับ
แสดงว่าถ้าตอนนี้จะมีมีนักการทูตหรือว่าจะมีลักษณะของกลุ่มสิบเอ็ดกลุ่มเข้ามาอีกเนี่ย
ยังใช้วิธีปฏิบัติแบบเดิมเหรอคะ
ในปฏิบัติยังใช้พื้นฐานเดิมแต่ว่าเราได้มีกำหนดมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากการจากการที่เกิดเหตุการณ์ของ ลูกนักการทูตสุดาน
ซึ่งได้เรามีมาตรการที่เช่นที่สนามบิน
จะยังออกจากสนามบินไม่ได้ถ้ายังไม่รู้
ถ้าเราเปรียบเทียบกรณีที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ล่าสุด
ซึ่งเป็นนักการทูตของทางยุโรปเนี่ยนะคะเท่ากับ

เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยังตรงกลับไปที่คอนโดมิเนียม
ซึ่งถือว่าเป็นสถานพำนักกักตัวในสังกัดของตัวเองถูกไหมคะ
คือแสดงว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่ระยองกรุงเทพรอบรอบล่าสุดมาเนี่ย
กระทั่งที่เกิดเหตุการณ์ซ้ำที่สุขุมวิทยี่สิบเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีการแจ้งหรือว่าทำให้ทำให้เข้าใจว่ามีการเปลี่ยนแปลงวิธีปฏิบัติเหรอคะท่านอธิบดี
จริงแล้วในส่วนของการดำเนินในทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะได้ก็มีการเข้มงวดมากขึ้น
อย่างเช่นในกรณีของนักการทูตชาติตะวันตกอย่างเมื่อคืนนี้ที่ที่มีเหตุการณ์นั้นเนี่ย
ก็ได้รับการทางทางคอนโดนะฮะหรือว่าทางนิติบุคคล
ก็ได้รับการแจ้งล่วงหน้าว่าจะมีนักการทูตมามา มากักตัวที่นั่นนะครับ
สิ่งที่เป็น มาตรการที่เพิ่มขึ้นในหลังจากที่ เหตุการณ์ของซูดาน
ก็มีมาตรการของเช่นการให้จัดรถที่
มีการส่วนแยกระหว่าง คนขับกับผู้เดินทางนะฮะ
นี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ได้มีมีทำให้รู้สึก
เกิดความมั่นใจได้มากขึ้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้
มันก็ยังอยู่ภายใต้กรอบกติกาเดิม เราคงต้องรอให้มีความชัดเจน
เรื่องกรอบกติกาใหม่นะครับแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
วันนี้ได้มีการบรีฟคณะทูตจากประเทศต่าง
เราได้พยายามที่จะโน้มน้าวนะคะเชิญชวนให้สาธุทั้งหลาย
โรงแรมที่รัฐกำหนดให้มากขึ้นนะฮะโดยในลักษณะของการที่จะทำให้เขาได้สะดวกมากขึ้น
ในการที่จะอยู่แล้วก็ได้รับการดูแลทางด้านสาธารณสุขครับ
ในส่วนของทาง สถานที่กักตัวซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับอนุญาต
อย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทยเนี่ยนะคะ
พอแขกเข้าไปพักแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายใครเป็นคนรับผิดชอบคะ
เจ้าตัวผู้ เจ้าตัวคือผู้ที่เป็นนักการทูตหรือผู้ที่เข้าไปอาศัยเป็นเป็นผู้รับผิดชอบครับ
ยืนยันได้ว่ารัฐบาลไทยไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบ
ในส่วนของการการสื่อสารของเมื่อวานนี้
กรณีเหตุการณ์ที่คอนโดมิเนียมสุขุมวิทยี่สิบเนี่ยนะคะเอ่อ
ที่มีข่าวออกมาว่าทางนิติบุคคลของเอกชนเนี่ย
ต้องติดต่อกับสบคเองและสบคก็บอกว่าให้ไปติดต่อกับทางสถานทูต
คือเดี๋ยวตกลงเรื่องจริงมันเป็นยังไงคะ เอ่อเรื่องจริงก็คือว่าได้มีการแจ้งติดต่อกันระหว่างทางอ่า
กับทางนิติบุคคล
ก่อนหน้าที่เจ้าที่การทูตจะเดินทางมาถึง
แต่พอ หลังจากที่เขามาถึงที่ ที่ ที่ตัวคอนโดแล้ว
แล้วเห็นว่าไม่ควรที่จะให้เข้า
เขาจึงได้แจ้งกับเจ้าที่การทูตนั้น
จริงเวลาที่เอกชนจะติดต่อเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอกชนติดต่อกับ ติดต่อกับกระทรวงการต่างประเทศ
หรือว่าติดต่อในนามของสบคคะ
ผมผมคิดว่าอันนี้เป็นการติดเอกชนเนี่ยเขาสามารถติดต่อกับทางทางผู้เช่าของเขานะฮะ
ไม่ได้ค่ะหมายถึงประเด็นที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะบอกให้นักการทูตไม่เข้าพัก ในคอนโดเขาได้หรือเปล่า
ตรงเนี้ยค่ะที่มันมีมันมีข่าวที่ที่พูดว่าตกลงแล้วเนี่ย จริงไหมที่ทางสบคเนี่ยบอกให้ทางเอกชนเนี่ยนะคะ

คือคืออันนี้ค่ะที่ฉันอยากจะทราบรอยต่อตรงนี้
จริงแล้วเมื่อวานนี้เอกชนติดต่อกับใครคะ
เอกชนติดต่อกับทาง ตัวนักการทูต
หรือว่าทางสำนักงานทางการทูตเองนะครับ
เพราะว่าขออนุญาตเรียนว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องปฏินิติสัมพันธ์
ระหว่าง ผู้เจ้าของอาคารกับผู้เช่านะฮะแล้วก็ ค่ะ
เช่าคือพูดง่ายคือถ้าเป็นระระหว่างเอกชนกับกับผู้เช่านะครับ
ซึ่งเหมือนกับกรณีที่เราไปเช่าอาคารอะไรทั้งหลายนี่แหละ
เราก็มีสัญญามีอะไรเราจะต้องจ่ายเงินตามงวด
เราจะต้องดูปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของอาคาร

นี่นี่คือแนวปฏิบัติที่ที่ ปกติครับผม ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องสบคครับ
เข้าใจค่ะแต่ทีนี้เนื่องจากเราอยู่อันนั้นเข้าใจในลักษณะของหลักการทั่วไปนะคะ
แต่ว่าเราอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากการใช้วิธีเดิมไปสู่วิธีที่เข้มงวดขึ้น
ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยทุกอย่างยังต้องเป็นเหมือนเดิมในแง่ของความเข้าใจ
ถ้าเราเราจะเข้าใจทางการทูตนะคะ
คือตัวของนักการทูตเองก็จะเข้าใจได้ว่า

สิ่งที่ต้องปฏิบัติเนี่ยก็คือของเดิม
คำถามก็คือว่าแล้วเอกชนเนี่ยค่ะเอกชนเนี่ยเวลาเขาติดต่อเขาเขาต้องได้เขาต้องได้ความคิดเห็น
อย่างน้อยต้องได้คำยืนยันจากใครว่าวิธีปฏิบัติแบบนี้ของเขาเนี่ย
ไม่ได้ผิดไปจากที่ควรจะเป็น
แล้วเขาก็ได้มีการเช็คกับทางเขต
แล้วด้วยว่าโดยกฎระเบียบแล้วเขาสามารถทำได้นะฮะโดยโดย
ผ่านทางคณะกรรมการนิติบุคคล ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขา
ตัดสินใจอย่างนี้แล้วเนี่ยทางสบคเองก็ได้รับทราบ
หลังจากที่เกิดเหตุสบค บุคคลในของสบค.
เขาก็ติดต่อมาทางกระทรวงต่างประเทศเช่นกันนะครับ
เราก็มีการประสานงานกันเพื่อจะหาทางที่จะแก้ไขปัญหา
พยายามอธิบายกับทางสำนักงานต้นสังกัดของนักการทูตท่านนั้น
ให้ช่วยแก้ไขปัญหากัน
แล้วสุดท้ายก็ได้ทางออกก็คือเป็นที่ยอมรับกันได้ทุกฝ่ายนะครับ
ซึ่งนิติบุคคลเขาก็ยอมรับได้ว่าโอเค คนนี้ไม่ได้เข้าไปในพักในอาคารชุดของเขา
เพื่อจะให้คนในในอาคารรู้สึกปลอดภัยอันนี้เข้าใจได้นะฮะ
ถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่ระยองขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีทหารอียิปต์
หรือว่าจะเป็นลูกของอุปทูตเนี่ยนะคะ
คือนิติบุคคลจะยังใช้วิธีนี้ได้อยู่ไหมคะ
ถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นก่อนนะคะเขาจะยังคงปฏิเสธอยู่
โดยที่วิธีปฏิบัติคือ นักการทูตเนี่ยสามารถกักตัวในคอนโดได้

ในฐานะของที่บุคคลเขาสามารถไปเสพได้นะคะ
ในตามกฎระเบียบของ ของทางใน เป็นระเบียบภายในของเราเป็นหลักเกณฑ์ภายในของเรานะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์คือมัน

เป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่าง กรรมการนิติบุคคล
หรือว่าอาคารชุดกับผู้เช่า
ดังนั้นพนักงานทุกไม่ได้มีเอกสิทธิ์อะไรเกินในในส่วนของการเป็นผู้เช่า
เช่นเขามีเขามีหน้าที่ต้องจ่ายค่าเช่าเขาก็ต้องจ่ายค่าเช่า
เข้าใจค่ะ ครับ
อย่างนี้ค่ะท่านอธิบดีเรียนไม่ได้หมายถึงในแง่ของของหลักทั่วไป
ระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่านะคะ
แต่ฉันกำลังจะหมายถึงว่ามันมันถูกสวมครอบไว้ด้วยข้อปฏิบัติ

เรียนก็เลยถามว่าถ้า ถ้ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่ระยองกรุงเทพในรอบแรกขึ้นแล้วพบผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ
คือ เอกชนก็ยังคงใช้วิธีปฏิบัติแบบนี้กับผู้เช่าของเขาได้เหรอคะ
เพราะข้อปฏิบัติเดิมที่ยังไม่เปลี่ยน
คือนักการทูตเนี่ยก็สามารถไปพักที่ที่พักของเขาได้
เพราะว่าสังกัดกับสถานทูตถูกไหมคะ
เหมือนกับวิธีปฏิบัติของกรณีลูกสาวของท่านอุปทูต
ฉันก็เลยถามท่านว่าคือถ้าไม่ได้มีเรื่องตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ย
เอกชนจะสามารถปฏิเสธแบบนี้ได้ได้เหรอคะ
เป็นเรื่องของทางความสัมพันธ์ด้านเอกชนนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยเป็นการตกลงระหว่าง เจ้าของอาคารด้วยกับกับทาง สำนักงาน
เพราะว่าจริงก็คือว่า พื้นที่ที่พักของนักการทูตนั้น
ได้ถูกกำหนดว่าจะขอให้เป็นพื้นที่กักกันนะครับก็ต้องมีการกำหนดมาตรการอย่างเช่น
ก่อนในในเคสนี้เนี่ยในเคสของนักการทูตเอ่อ
ชาติตะวันตกก่อนที่เขาจะเข้ามาเขาก็ติดต่อไปว่าจะต้องอ่า
ทางสำนักงานติดต่อไปว่าอาจจะต้องขอให้มีมาตรการอะไรบ้าง

เขาก็จะมันก็ควรจะต้องดำเนินการ
เพียงแต่ว่าจริงนี้อันนี้ผมขอขออนุญาต
ตรงที่ว่าจริงแล้วนักการทูตท่านนี้
นี่คือบ้านเขาตั้งแต่แรกก่อน
ที่ออกเดินทางไป ลาพักร้อนลาพักผ่อนในต่างประเทศ

แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นก็คือมาตรการ
ในการที่จะดูแลเรื่องสาธารณสุขเรื่องการป้องกันโรค
ในพื้นที่ที่เป็นกักกัน โรค
ในช่วงระยะที่เขาจะกักกันโรค สิบสี่ วันนี้ครับ
เข้าใจค่ะซึ่งหมายความว่าจริงแล้วถ้าเราเทียบวิธีปฏิบัติคือเราพูดถึงปัจจุบันแล้วย้อนกลับไปกรณีของลูกสาวอุปทูตเนี่ยนะคะ
อธิบดีกำลังจะหมายความว่าจริงแล้วถ้าคอนโดของอุปทูตซูดานปฏิเสธก็ได้ใช่ไหมคะ

แต่ว่าแต่จริงแล้วในกรณีของอุปทูตสุดานเขา
เขาก็ให้ความร่วมมือนะครับ
แต่ว่าพอเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว

เราเห็นว่าการอยู่ในลักษณะของคอนโด
อาจจะมีโอกาสสัมผัสได้ได้มากขึ้น
ฉะนั้นเนี่ยในจดหมายที่เราได้เวียนคณะทูต
หลังจากที่เกิดเหตุของกรณีลูกสาวของอุปทูตซูดานนั้น
ก็คือเราได้เรียนไปว่า
ขอความร่วมมือในการที่ว่า
จัดพื้นที่ที่พักเนี่ยอยากขอให้เป็น
ก็คือว่า หรือพื้นที่ที่มันแยกมี
ให้มีระยะห่างจากจากสาธารณชนอื่นนะฮะ

โน้มน้าวเพราะว่าอย่างเช่นหลายท่านก็จะมีบ้านเดี่ยว

ธรรมเนียบของท่านทูตก็จะเป็นลักษณะบ้านเดี่ยว
นั้นก็สามารถที่จะ มีมาตรการที่จะดูแลด้านสาธารณสุขได้ครับ

อธิบดีค่ะสุดท้ายค่ะคือหลังจากที่
เฉพาะกิจประชุมกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปผ่านการประชุมชุดใหญ่ที่มีนายกนั่ง
วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมคร่าวเนี่ยลักษณะของการปฏิบัตินะคะ
น่าจะเป็นลักษณะแบบไหนคะใช้มาตรฐานเดียวกับบุคคลทั่วไป
ก็คืออยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐบาลจัดเตรียมไว้ให้สิบสี่วันแบบนี้หรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าตอนนี้ก็คงจะ ใช้ในลักษณะของพื้นฐานเนี่ย
คือคือแนวทางปฏิบัติเดิมนะฮะตาม คำสั่งของสบคฉบับที่เจ็ดทับสองห้าหกสามฉบับเดิม ค่ะ
แต่อะไรก็ตามเราก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้ท่านทูต
ซึ่งเป็นโรงแรมนะฮะมันก็จะสะดวกมากขึ้น
กับทั้งตัวท่านเองในการที่จะความเป็นอยู่หรือเรื่องด้านการรักษาสุขอนามัย
ซึ่งมันมีมันมันพร้อมสับอยู่ที่นั่นนะฮะมันพร้อมสับอยู่ที่นั่นเพราะว่าถ้าหากท่านอยู่ที่ที่พักของท่านเอง
ท่านก็ต้องถึงจุดหนึ่งในช่วงแต่ละช่วง ทางเจ้าที่สาธารณสุขก็ต้องเข้าไปแวะเยี่ยมเยี่ยมท่าน
เพื่อจะไปตรวจตรวจวัดตามระยะเวลาที่กำหนดตามมาตรฐานของเรา
มันก็จะสะดวกมากขึ้นครับ
ซึ่งแต่ว่าจะเป็นลักษณะการขอความร่วมมือ
อาจถูกปฏิเสธก็ได้ถูกไหมคะ
อันนี้ผมผมคิดว่า มันเป็นดุลพินิจของทาง ทางสำนักงาน ทางการ
ทางสถานทูตนะฮะว่าเขาจะพิจารณาอย่างไรนะฮะ
ซึ่งอันนี้มันก็คือแต่ละสถานทูตก็มีความพร้อมที่แตกต่างกันครับ

แต่เป็นคอนโดมิเนียมที่ที่ค่อนข้างจะ แยกจาก จาก ผู้เช่าอื่นๆสมมุตินะ
เช่นมีทางเข้าที่ออกมา
ที่แยกกันหรืออะไรทำนองนี้หรือว่าเป็นกลุ่มของนักการทูตที่อยู่ด้วยกัน
ในประเทศเดียวกันอยู่ด้วยกันหลายหลายคนอะไรเงี้ยก็คือผมว่ามันมี ข้อพิจารณาอีกหลายอันในทางปฏิบัติครับ เข้าใจค่ะคือเรียนไม่ได้จะถามเพื่อที่
ต้องลำบากใจในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะแต่ว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ก็คือจะได้ใช้วิธีปฏิบัติที่เข้าใจตรงกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแนวทางปฏิบัติ
น่าจะออกมา อาจจะชัดเจนกว่านี้

ใช่ครับแนวโน้มก็คือจะเข้มข้นมากขึ้นนะฮะ
แล้วก็สิ่งสำคัญแม้ว่าเราจะต้องรักษาความสัมพันธ์
เราคำนึงถึงการอำนวยความสะดวกให้คณะทูต
ให้เขาสามารถปฏิบัติภารกิจในฐานะตัวแทนจากต่างประเทศ
ตัวแทนรัฐบาล ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างราบรื่นแต่ขณะเดียวกัน
ย้ำอยู่เสมอว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการรักษา การป้องกันโรคการควบคุมโรคนะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสังคมไทย
แต่ก็ตัวเขาเองด้วยตัวครอบครัวของนักการทูตเองด้วยนะครับ
เขาก็จะได้อยู่ได้อย่างความรู้สึกมั่นใจ
เดียวกันกับคนไทยที่เรารู้สึกมั่นใจกับการมาตรการในการควบคุมโรคของเราใน
ปัจจุบันครับ เข้าใจค่ะขอบคุณท่านอธิบดีสำหรับตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาที่ผู้อำนวยการเขตคลองเตยนะคะพื้นที่ ครับขอบคุณครับ

ได้รับอีเมลมาค่ะจากท่านหนึ่งอะค่ะที่แจ้งว่าเขาเป็น diplomat นะคะแล้วเขาก็จะมากักตัวไว้ที่คอนโดของเราอะค่ะ
หลังจากนั้นทางฝ่ายจัดการก็ต้องประสานงานกับทั้งคณะกรรมการกับผู้จัดการนิตินะคะ
โดยที่เรามีมาตรการว่าขออนุญาตไม่ให้กักตัวไว้ในคอนโดของเราค่ะ
เนื่องจากเรามีหกร้อยกว่าห้องอะค่ะ แล้วความเสี่ยงถึงลูกบ้านนะคะค่อนข้างสูงนะคะ
เราจึงขอเจรจาตรงนี้ไว้อะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างนั้นนะคะ อาจจะเป็นการประสานงานที่กำลังจะคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายอยู่ค่ะ
ท่านนั้นมาถึงอาคารแล้วอะค่ะประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ
เราจึงต้องขออนุญาตเขาอยู่ในรถไม่ลงมาจากรถ
แล้วก็ขออนุญาตที่จะ ให้เขาหาที่พักใหม่ค่ะ
ก็จะมีการเจรจากับตัวแทนของเขานะคะที่ชี้แจงกันว่า
ตัวแทนก็ชี้แจงกันว่าแบบเขาก็มีเขาก็เป็น diplomat นะคะ
เขาก็มีอำนาจในการอยู่ที่นี่ ต่างนะคะ
ซึ่งเราก็เข้าใจอะค่ะแต่ด้วยภายใต้นิติบุคคลนะคะ
ทางเราก็เลยประสานงานกันไปอะค่ะ
เจรจากันไปพยายามที่จะหาแนวทางประมาณสี่ทุ่มกว่านะคะ
คือทางฝ่ายเขาก็เลยชี้แจงว่า
ที่ทางกระทรวงการต่างประเทศอะค่ะได้จัดให้เขาอะค่ะ

เราได้ติดต่อกับทางคอนโดมิเนียมนะคะ
ว่าอยากจะสัมภาษณ์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากการให้สัมภาษณ์ผ่านข่าวนะคะ
แต่ว่าทางเอกชนเองก็ขออนุญาตที่จะไม่สัมภาษณ์ในประเด็นนี้นะคะ

แต่ว่าเราจะสัมภาษณ์อีกหนึ่งท่านค่ะผู้อำนวยการเขตคลองเตยนะคะ
ผอสุชัยอมรดารารัตน์ค่ะผอสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ ค่ะ
ผอคะเมื่อวานตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
เพราะว่าเอางี้นะคะเราเราอ่านเราอ่านข่าวอ่านพาดหัวเราดู
มันเป็นเรื่องดูมีความขัดแย้งนะคะจริงเรื่องเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ได้มีการแจ้งนะครับมาที่ทางเขตและทางสอนอเนี่ยทางเขตเจ้าที่เราก็ได้เข้าไป
สังเกตการณ์นะครับแล้วก็เข้าไปดูสถานการณ์
แล้วก็ได้มีการรายงานผมนิดนึงว่า
คนโนเนี่ยไม่ยอมนะครับแล้วเจรจากันอยู่นะครับ
ผมยังได้รีบลงไปในพื้นที่เพื่อไป ให้ข้อคิดเห็นกับทางนิติ
นะครับแล้วก็ ไปร่วมปรึกษาหารือนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ครับ ค่ะ อืมผอ.คะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่ที่ไม่แน่ใจว่าจะเอ๊ะยังไงดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีคือจริงๆอำนาจการตัดสินใจว่าให้พักไม่ให้พักเนี่ยเอ่อโดยหลักแล้วเนี่ยคืออยู่ที่เอกชนหรือต้องอยู่ที่สบคคะ
คือในตัวนี้เนี่ยโดยในหลักการเนี่ยผมว่าเป็นที่เรื่องเอกชนมากกว่า
ว่าว่าเป็นสิทธิของอาคารเขานะครับซึ่งเป็นของเอกชนนะครับ
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าในกรณีเอ่อนักการทูตเนี่ยนะคะ
ซึ่ง สถานที่พักของเขามันเท่ากับว่าสังกัดกับสถานทูตของเขา
ซึ่งก็เป็นไปตามสิ่งที่รัฐบาลไทยมีข้อกำหนดไว้ให้เขาเองนะคะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับคือปกติแล้วสถานที่จะพักเนี่ย
ก็เป็นสถานที่ที่ทางสถานทูตเขาจัดให้ถูกไหมครับ ก็เป็นสถานชีของสถานทูต
แต่ถ้าเกิดคอนโดนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นอำนาจตัดสินใจของทางนิติบุคคล นะครับของอาคารชุดนะครับ
แต่ว่ามันก็เข้ารักษณะเดียวกับที่ลูกสาวท่านทูตท่านอุปทูตซูดานเนี่ยค่ะก็คือเขาก็คือที่พักเขานั่นแหละ
เท่ากับว่าสังกัดหน่วยงานของเขาเอง

ซึ่งสังกัดกับหน่วยงานก็คือสถานทูตเขา
อันนี้จริงแล้วจริงตามสิทธิ์เนี่ย
รัฐบาลไทยก็ให้สิทธิ์นี้ไว้กับ
สถานทูตต่างแบบนี้ไม่ถูกต้องเหรอคะผอ.
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นสถานที่ที่สถานทูตเขาจัดไว้ให้นะครับ
ไม่ใช่มันไม่น่าจะเป็นลักษณะว่าใครก็ตามที่มาอยู่ในคอนโดแล้วสามารถ ได้สิทธิ์ในการเข้าไป นะครับ
ในหลักการแล้วต้องเป็น จุดที่สถานทูตจัดไว้ให้นะครับ
ไม่ใช่เอกสิทธิ์ในการ ไม่ต้องถูกกักตัวใน state นะครับ
ของที่รัฐจัดให้ นะครับ อันนี้อาจต้องอาจต้องถามทางกระทรวงการต่างประเทศนิดหนึ่ง ค่ะ
นะครับแต่ในหลักการแล้วเนี่ยเอกชนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์
เข้าใจค่ะคือคือจริงแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเอกชน
เราเข้าใจตรงกันโดยหลักพื้นฐานนะคะเพียงแต่ว่า ในในประเด็นลักษณะนี้
มันถูกครอบไว้ด้วยข้อกำหนดซึ่งเกิดขึ้นจากรัฐบาลไทยเอง
ฉันก็เลยถามว่าจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย
คือว่า นักการทูตเองก็สามารถเข้าพักสถานที่นี้ได้
เหมือนกับกรณีเรื่องของอุปทูตสุดานนะคะ
หรือว่าจริงแล้วในอีกทางหนึ่งก็คือเป็นเอกสิทธิ์ของเอกชน

แต่ว่าเรียนไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคนที่ให้คำตอบสุดท้ายเนี่ย
เป็นสถานทูตเองเป็นกระทรวงการต่างประเทศของไทย
หรือว่าเป็นคนอื่นในนามสบค.
คืออย่างนี้ครับคือเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็มีการเจรจากัน
โดยที่ทางนิติก็ใช้สิทธิ์ที่ไม่ให้เขาเข้าไปในอาคารนะครับ
เขาก็เลยอยู่แต่บนรถแล้วก็มีการเจรจากันนะครับ
ซึ่งก็มีการประสานไปที่ทั้งหน่วยงานต่างนะครับ
กระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ทาง อะไรล่ะสาธารณสุขนะครับ

แต่ระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่รอเนี่ยนะครับ เราก็มีการเจรจากันนะครับเจรจาปุ๊บเนี่ย
ว่าโอเคเนี่ยทางนู้นก็คงเห็นว่าทางนิติเนี่ยไม่ให้เข้า นะครับ ก็ทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็ประสานไปทาง ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศเราเพื่อจัดหาสถานที่ที่อื่นให้
ก็จบลงด้วยดีตรงนี้ก็คือเขาก็รับได้แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่จัดให้ใหม่ครับ
ค่ะเอ่อ state quarantine ที่ใช้โรงแรมของเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นเป็น state quarantine อยู่แล้วเดิมเหรอคะ
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยออกไป
โดยที่เขาแจ้งเราว่านะครับเขาได้ประสานกับสถานทูต
กระทรวงการต่างประเทศเรียบร้อยมีการจัดหาที่ให้แล้ว
แต่เขาจะเป็นคนแจ้งเองนะครับ ค่ะ
จริงเวลาที่โรงแรมแห่งไหนจะเป็นเศษโคลันทีน
คะผอ ไม่ครับต้องแล้วแต่ละแต่ละเขตครับแต่ว่าในมือเนี่ยจะมีของอ่าสำนักงานใหม่ที่รู้นะครับคือหน่วยงานที่สูงขึ้นไปนะครับจะมีราย ชื่อในมือแต่ในเขตแต่ละเขตเนี่ย ก็จะมีในเขตที่เขาพร้อมเพราะเนื่องจากว่า โรงแรมบางโรงแรมในบางเขตเนี่ยไม่พร้อมถูกไหมครับเขาก็จะ ไม่เข้าร่วมนะครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคือคืออยากอยากจะทราบว่าคือโรงแรมที่ใช้พักเมื่อวานนี้แทนคอนโดมิเนียมเนี่ยนะคะ
น่าจะเป็นอยู่แล้วนะครับแต่นี่ผมตอบไม่ได้นะเพราะอันนี้เนี่ยทางสถานทูตเขาเนี่ยไม่บอกเรา

ซึ่งเอกสิทธิ์ทางเข้าจะปิดเราได้ไงฮะ
คือเราก็ถามแล้วว่า เขาไปพักที่ไหน ถูกไหมครับโรงแรมโรงแรม ขึ้นกับเขตคลองเตยไหมคะ
ไม่น่าใช่ครับออกจากพื้นที่ถ้าอยู่ในพื้นที่เนี่ย

อยู่ว่าโรงแรมไหนสถานที่พัก
ที่ไหนบ้างที่เป็นเศษโคลันทีนของรัฐแล้วใช่ไหมคะ

ผอตอนนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ได้ครับผมขอบคุณ
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
คุณผู้ชมคะรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์ค่ะรองปลัดสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะรอง
ประหลัดคะคือวันนี้ที่มีการประชุมชุดเฉพาะกิจกัน
ก่อนที่จะไปถึงชุดใหญ่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยนะคะ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในทางปฏิบัติบ้างคะ
ก็คืออย่างนี้ครับพอเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากซูดานนะ

คุยกันว่าคือคือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องคณะใหญ่ตัดสินนะครับ
แต่ว่าในวันนี้เนี่ยที่เราทำเฉพาะหน้าคือว่า
เนื่องจากคนที่ได้รับข้อยกเว้นเนี่ย
อย่างกรณีของทูตหรือนักการทูตหรือครอบครัวเนี่ยเอ่อเราอยากเราอยากให้
เราอยากให้ไปพักที่
พูดง่ายว่าในในรั้วรอบขอบชิดของตัวสถานทูตเองนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็คงต้องยอมรับว่าในในบางสถานทูตเนี่ยเขาไม่ได้มีบริเวณกว้างใหญ่อะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีเรื่องคอนโดมีอะไรที่เขาเป็นที่พักอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับตรงว่าไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้นะครับ
ก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าตอนนี้
ถ้าอยู่ในสถานที่พักที่เป็นสถานที่พักของตัว
คือหมายว่าอยู่ในสถานทูตที่มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดเนี่ย
คือต้องเรียนอย่างนี้ฮะ state quarantine เนี่ยที่จะต้องกัก สิบสี่ วันมี สอง แบบนะ
State quarantine ที่กักคนไทยนะเวลาคนไทยกลับบ้านมาเนี่ยนะครับต้องอยู่สิบสี่วัน ค่ะ
อันนี้เราให้อยู่ฟรีนะฮะรัฐจ่ายให้หมดนะครับค่าตรวจค่าอะไรพวกนี้รวมทั้งกินอยู่นะครับ
ส่วนคนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยที่จะต้องไปอยู่ที่ที่มีสตังค์แล้วก็ไม่อยากอยู่
อันนี้บอกไม่หรูพอไม่ดีพออะไรก็แล้วแต่นะ
ซึ่งเป็นโรงแรมที่ต้องมาขึ้นทะเบียนกับเราได้รับการตรวจมาตรฐานอะไร
เพราะฉะนั้นเราก็เลย พูดง่ายๆว่าบอกว่าถ้าถ้าถ้าไม่มีสถานที่รู้รอบขอบชิดในสถานทูตเนี่ย
ก็จะจะได้สบายใจปลอดภัยทุกอย่าง
กรณีเมื่อวานผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง
ก็คือว่า เราได้ตรวจเชื้อตั้งแต่ลงเครื่องบินมาแล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นก็พูดง่ายปลอดภัยไม่มีเชื้อ
แต่ว่าจริงก็อาจจะต้องมีการตรวจรอบที่สองที่สามอะไรกันต่อไปนะ
มันการตรวจตั้งแต่ต้นทางมา
ซึ่งเขาก็เคยตรวจนะครับ รายนี้ก็เคยตรวจแต่ต้นแต่ว่ามัน
ไม่ได้มันไม่ได้บอกว่าจริงบางราย
เรากว่าจะพบอาจจะเป็นห้าวันหกวันหลังจากรับเชื้อก็ได้
นะเพราะอาจจะมีการตรวจขั้นถัดไป
แล้วเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เจรจาสุดท้ายเนี่ย
ไม่ได้ไปโรงแรมทั่วไปหรืออะไรอย่างนี้

นะครับ ขออนุญาตครับครับ ซึ่งซึ่งหมายรวม
เชิญท่านเชิญท่านรองค่ะเชิญค่ะก็แต่ขออนุญาตไม่ไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ
อ๋อได้ค่ะ ต้องเรียนต้องต้องเรียนคุณจอมขวัญว่า
จริงแล้วเรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจว่าคนที่มากักเนี่ย

แล้วแต่ว่า อันนี้ทำให้ ตอนที่เราพยายามจะหาสถานที่ให้คนไทยอยู่เนี่ยเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ

นึกออกไหม ฮะเขาก็ ไม่กล้า เสี่ยงเลยเพราะกลัวเดี๋ยวชุมชนจะมาประท้วง เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
ให้พี่น้องคนไทยทราบว่าจริงๆแล้วมันมีความเสี่ยงต่ำมาก
ในการที่เพราะเรามีระบบดูแล
ไม่ให้เขาออกมาเดินเพ่นพ่านอะไรพวกนี้นะครับ
วิธีปฏิบัติแบบนี้เนี่ยจะบังคับใช้เฉพาะกลุ่มนักการทูต
หรือจะหมายถึงทุกกลุ่มเลยที่อยู่ในประกาศเดียวกันที่ก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มยกเว้นคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย
แต่ว่ามันอาจจะเป็นที่เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น สถานที่เฉพาะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนก็คือไม่ไม่ควรจะเป็นสถานที่ที่แบบเจ้าตัวเลือกเอาเองนะครับ
แล้วก็ไม่ได้รับการประเมินไม่ได้รับการ ดูแลระบบที่จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
แม้กระทั่งตัวเศษคอลันทีเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
เดิมเนี่ยเคยจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะจะนอนห้องกับสองคนอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่
เรายังไม่ยอมเลยเพราะว่าวันหลังเนี่ยเรารู้ว่า
คือนอนห้องสองคนเนี่ยอีกคนไม่ติดอีกคนติดเนี่ย
เดี๋ยวทานทำให้อีกคนติดไปด้วยก็จะเป็นประเด็นเป็นปัญหานะครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเรารอการประชุมอีกครั้งหนึ่งน่าจะเสร็จหมดจดกว่านี้
ก็คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ รองปลัด

ก็คงระหว่างนี้ก็พยายามจะแก้ปัญหา
เพาะหน้าขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับ

ปนเปื้อนออกไปครับกรณีระยองกับกรณีนี้เนี่ยเป็นบทเรียนที่สำคัญ
ยังไงขอบคุณท่านรองประหลัดตอนนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ ค่ะคุณผู้ชมคะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะคะในรายละเอียดว่ากลุ่มที่ได้รับการยกเว้นก่อนหน้านี้คือมีวิธีปฏิบัติอีกแบบหนึ่งนะคะจะออกมาเป็นหลังจากนี้คือเป็นไปตามที่รองปลัดว่าหรือเข้มงวดกว่านี้หรืออาจจะอ่อนกว่านี้เดี๋ยวรอยี่สิบสี่กรกฎาคมนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วสัปดาห์หน้าพบกัน
สวัสดีค่ะ